ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็คงจะชัดเจน
แล้วก็เห็นภาพชัดเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับตกลงก็คือ
คดีเหตุการณ์ยิงตำรวจเสียชีวิตและบาดเจ็บในงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนก
คดีนี้มาอยู่ที่กองปราบค่ะนะซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลาง
ส่วนการขยายผลที่ไปสู่เรื่องการหัวประมูล บริษัทก่อสร้างโครงการของกำนันนก
ค่ะคือสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปตรวจสอบย้อนหลังเนี่ย
ประมูลงานโครงการก่อสร้างไปได้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการ ค่ะ
มูลค่านี่เกือบเจ็ดพันล้าน ตกลงเรื่องนี้ยังอยู่กับบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ยังอยู่กับบิ๊กโจ๊กค่ะ อ่ายังอยู่กับบิ๊กโจ๊ก
แล้ววันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะฮะ
ซึ่งเป็นประธานคณะทำงานคลี่คลายคดีหัวประมูล ในบริษัทของกำนันนก
วันนี้ video conference นะครับมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
เพื่อประชุมร่วมกับหลายหน่วยงาน ซึ่งตอนนี้บิ๊กโจ๊กท่านไป
ภารกิจวัชการอยู่ที่จีน ก็เลย video conference มานะครับ ค่ะ
เป็นการประชุมเพื่อตรวจสอบประเด็นข้อสงสัย เกี่ยวกับบริษัทก่อสร้างของกำนันนก
ที่ชนะประมูลก่อสร้างในโครงการของรัฐมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการ
รวมถึงการร่ำรวยผิดปกติว่าร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
โดยการประชุมวันนี้นะครับที่ประชุมได้แบ่งการทำงานนะฮะ
นอกจากในส่วนของตำรวจแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
จะมีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมบัญชีกลางมาตรวจสอบเรื่องการหัวประมูล
ปปชเนี่ยจะมาดูเส้นทางการเงินสรรพากรมาตรวจสอบเรื่องภาษี
ปปทนะฮะการปราบปรามทุจริตภาครัฐเนี่ย
มาตรวจสอบเรื่องการทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ปปงจะมาตรวจสอบเส้นทางทาง
เงินของกำนันนกและเครือข่ายทั้งหมด
ซึ่งตอนนี้มีข้อมูลว่าทรัพย์สินของกำนันนกนะครับมีจำนวนมาก
เนื่องจากมีธุรกิจหลายอย่าง แต่เบื้องต้นณขณะนี้เนี่ย
ยังไม่พบความผิดปกตินะฮะต้องต้องไปตรวจก่อน
หนึ่งร่ำรวยผิดปกตินะครับนะในเรื่องของการหัวประมูลต่าง
นะถือว่ามีกรมบัญชีกลางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะที่ต้องมาตรวจสอบกันนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่พบอะไรนะครับนะเดี๋ยวต้องขอเวลาในการทำงานส่วนหนึ่งก่อนนะครับ
อันนี้เนี่ยเราไม่หนักใจนะครับนะ

ไม่ว่าท่านจะทำทุจริตหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่าท่านจะหัวไม่หัวท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่าน สั่งให้ขยายผลนะจนถึงที่สุดนะครับ
กำลังเริ่มดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ผิดไม่ผิดหัวไม่หัวเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูผลกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
รองเลขาธิการปปชนะครับบอกว่า
ผลการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินกำนันนก
เรื่องการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยยังต้องรอหลักฐานและข้อมูลจากทางตำรวจก่อนนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีการร้องเรียนหรือว่ากล่าวหากำนันนก

ส่วนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
ทางนายคมกริจมณีวงศ์เป็นนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินเชี่ยวชาญ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคสามนครปฐม
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องทุจริตเกี่ยวกับเรื่องของกำนันนกนะฮะ
สุ่มเสี่ยงทุจริตแล้วก็มีการร้องเรียน
หัวไม่หัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
คือในส่วนของสตงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกำนันนกเนี่ย
เราเราทางเราไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังไม่เคยได้ไปตรวจเจาะในในสัญญาหนึ่ง
สัญญาใดหรือประเด็นใดประเด็นหนึ่ง
บอกว่าเบื้องต้นได้สอบพยานบุคคลแล้วบางส่วนนะฮะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานว่าเข้าข่ายเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษหรือไม่

ถ้าเข้าข่าย เงื่อนไขคดีนี้ก็จะต้องไปดูว่าเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลที่กระทำความผิดหรือเปล่า
ถ้ามีก็ต้องมีอายการเข้ามาร่วมตรวจสอบยืนยันว่าไม่หนักใจนะครับ
จะทำทุกอย่างตามกรอบของกฎหมายคาดว่าจะชัดเจนภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
ส่วนการเรียกบริษัทที่เคยยื่นซื้อซองโครงการเดียวกับกำนันนก
แต่ไม่ยอมยื่นราคาประมูลเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ก็กำลังขยายผลอยู่
กำลังอยู่ในช่วงการเรียกมาสอบข้อมูลนะครับ
อันนั้นเท่ากับว่าตอนนี้กำนันนกที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็ถูกฝากขังเอาไว้เนี่ย
เป็นเรื่องคดีอาญา สนับสนุนจ้างวานทำลายหลักฐานต่างๆที่ให้หน่องท่าผาเนี่ยไปยิงตำรวจบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ถึงวันจริงหายไปไหนกันหมด ไม่ยื่นคุณซื้อซองแต่คุณไม่ยื่นมันเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อวานตรวจสอบไป ไม่ยื่น
หรือกองหัวประมูล มีตัวแทนบริษัทที่เข้าร่วมประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวง สามเจ็ด
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สามเจ็ดห้า สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวงหมายเลข สามสี่
ปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ เนี่ยทยอยกันเข้ามาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โดย ยี่สิบ บริษัทเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นบริษัทที่ให้ปากคำในฐานะพยาน สิบ บริษัท
ก็คือกลุ่มบริษัทที่เคยยื่นซื้อซองประมูลในโครงการประกวดราคาจ้างเหมาทำการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ด

นย์ รายชื่อตามนี้เลยค่ะ
ท่าราบเกาะสร้าง โอ เอ็น คอนสตรักชั่น ซีโก้ทรานสปอร์ต สุนิสาจุฬารัตน์การโยธา
ที เจ เอ็น เทรดดิ้ง มาศศรีจักรกล กสิดิตเอนจิเนียริ่ง เจริญกิจ ซี เค กิจสินเลิศ
แล้วก็มีวอประยูนก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ส่วนอีก สิบ บริษัทที่เคยยื่นซื้อซองประมูลในโครงการเดียวกัน คือโครงการหมายเลข สามเจ็ดห้า
สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวงหมายเลขสามสี่หกปีหกสี่เนี่ย

สุวรรณกิจกำแพงก่อสร้าง
น้องเล็กสถาปัตย์ประโยชน์การโยธา
ตลอดทั้งวันเนี่ยเห็นบอกว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาให้ปากคำแค่ประมาณ แปด บริษัทเองค่ะ
ว่าเขาบอกเขาไม่ได้ยื่นประมูลแล้วก็ไม่รู้จักกำนันนกด้วย

พอสื่อถามว่าอ้าวถ้าไม่ยื่นประมูลแล้วคุณซื้อซองทำไมอะ

ก่อนหน้านี้เราเคยเจอหน้ากำนันบ้างไหมครับพี่ ไม่รู้จักครับ เรา ทำไมเราถึงไม่ร่วมประมูลต่อพี่ ได้ประมูลไหมครับตอนนั้น ก็ผมไม่ได้ยื่น คือซื้อซองแต่ไม่ได้ประมูล
ในวันจริงใช่ไหมครับหรือว่าไง ผมไม่ได้

วันนี้ให้เขาให้ปากคำเรื่อง
ได้ครับ ก็ถามมาว่าไม่ไม่ได้ยื่นเดี๋ยวโทษครับโทษครับ อ่าโทษนะครับขอตัวครับ เรามีโดนข่มขู่อะไรไหมพี่?

ก็ถามว่าซื้อซองแล้วแล้วทำไมไม่ยื่น ผมไม่ได้ยื่น
ตำรวจก็คงจะถามไปแล้วแหละว่าซื้อซองแล้วทำไมไม่ยื่น
ก็คงจะให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วนะคะ
ว่าการกระทรวงยุติธรรมรับทราบเป็นระยะระยะนะคะ
เกี่ยวกับคดีที่มีความเห็นว่ากำนันนกเนี่ยมีพฤติการเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษ
ประเด็นตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ
คดีความผิดทางอาญาที่มีผู้ทรงอิทธิพลที่สำคัญเป็นตัวการ

สัปดาห์นี้กฎหมายจะต้องบังคับให้พนักงานอัยการ
ก็จะมีรูปแบบการดำเนินคดีตามมาตรฐานสากล
คล้ายกับคดีสำคัญหรือคดีผู้มีอิทธิพลที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะ